โรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือเขาเปิดกีฬาอนุบาล
ลูกฝังความรักความสามัคคีบรรยากาศสนุกสนานสุดไปเลย

มาแล้วมันก็เป็นบรรยากาศขบวนแห่ขบวนพาเรท
เขาจัดกันที่นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มามาดูความน่ารักของน้องๆหนูๆที่โรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการค่ะ จัดกิจกรรมกีฬาอนุบาลเกมส์ลูกนาวีเกม ครับ
บรรยากาศก็เห็นเลยเป็นไงบ้าง

สดใสไปหมดมีหลายเฉดสีนะคะ
ส่วนผู้ปกครองเนี่ยก็มาให้กำลังใจน้องหนู
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาทำพิธีเปิดงานกันด้วย
แต่ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ

คบเพลิงในการเปิดงานกีฬาที่นี่ไม่เหมือนใครเป็นยังไงไปดูจ้า
จุดคบเพลิงเป็นที่เรียบร้อยและนี่ก็คือ

เต็ดไม่เหมือนที่ไหน เป็นคบเพลิงเชือกฟาง โอ้โห ใช่ คือ
ถ้าไม่บอกเป็นเชือกฟางน้องหนูเขาไม่รู้นี่เอาเข้าปากเรียก

แล้วมันอันตรายไงไม่อยากให้เด็กถือไป
ก็เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเพื่อให้น้องหนูได้มีประสบการณ์ไม่ใช่เรียนแค่วิชาการอย่างเดียว

การแข่งขันของกีฬาสีครั้งนี้มีมากมาย
เหนือจากการแสดงโชว์ของน้องหนูแล้ว
นี่เขายังมีการแข่งขี่ม้าส่งเมือง

ขี่ม้าส่งเมืองนี่อย่างนี้ ผู้ใหญ่ก็มาร่วมด้วยผู้ปกครองก็มาร่วมสนุกด้วย โอ้โหคุณขาจะเอาเปรียบ เด็กกันเกินไปแล้ว ไม่ใช่แค่นั้น นึกว่าให้เด็กแบกผู้ใหญ่ แซวเล่น
มีการแข่งขันวิ่งผลัดด้วย โอ้โห อ๋อนี่นี่นี่วิ่งผลัด วิ่งผลัดหรือผลัดกันวิ่งคะเนี่ย อะตามภาษาเด็กๆเห็นแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เออแต่สุดท้ายนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรก็ตามทางโรงเรียน จริง
เออแต่เมื่อกี้เฮ่ยเห็นเลยว่าเด็กเวลาเขาแข่งวิ่งเขาต้องทำอะไรด้วยป่ะ

เปล่ามันหนึบมันหนึบ มันหนึบ
แต่พอโตมาคุณจะรู้ฮะ ใช่ เจ็บมาก

ดิฉันนี่แหละพอถึงตอนวิ่งถอดรองเท้าเลย